มาที่เรื่องนอกสนามของกัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์กันบ้างนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนจะเริ่มเริ่มผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ
มีการทำช่อง ยูทูบ ของตัวเองคล้ายๆกับเซเลบแล้วก็ดาราหลายๆคน
ทำเล่นนะถ้าสร้างไปนานแล้วมีคนติดตามมาเยอะ
รายได้ดีนะครับติดตามมาหน่อยครับ
ก็เป็น คลิป ยูทูบ ที่เหมือนเป็นการเล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้ไปเจอมานะครับ

ทั้งตอนไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่เกาหลีใต้

แล้วก็ล่าสุดนะครับกับการเก็บกระเป๋าก่อน
แข่งขันอาเซียนกลางปีที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ปตันกิฟต์ก็บอกว่าสาเหตุที่ทำคลิปนะครับ

ส่วนกระบวนการตัดต่อบางครั้งก็เป็นคนทำเองนะครับ

และหวังว่าคลิปของตัวเองจะสร้างความสนุกสนานให้กับแฟน

เริ่มทำช่องวิลาพาทัวร์นะครับ

จริงแล้วเรื่องทำช่องเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมาก
ก็คือแค่อยากจะเก็บเรื่องราวในการใช้ชีวิตของทีมชาติ
เอาไว้ดูตอนที่เลิกเล่น
เพราะว่าตอนนี้ก็แพลนที่จะ รีไทน์แล้ว

รวมถึงหลังจากนี้อาจจะทำเรื่องราว

แต่กี้มองว่าภาพกับเสียงเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นได้ชัดกว่า

ก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปกดซะหน่อยนะฮะตอนนี้เขาอะไรนะ Subscribe
นิดนึงนะครับก็เป็นเรื่องราวที่จริงๆแล้วแต่ก่อนครับหน้าที่อย่างเงี้ยเป็นสื่อมวลชนทำสกู๊ปหรือว่าทำรายการพิเศษแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนักกีฬาทำเองมันยิ่งเล่าเรื่องได้ดียิ่งกว่านะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เห็นของแล้วเขานึกออกเลยว่าที่
มาเขาผ่านอะไรมาบ้าง อาจจะเป็นคนเปิดประเด็นที่ทำ YouTube ช่อง YouTube ของตัวเองเป็นคนแรกๆในทีมแต่ว่าในเรื่องของแฟนเพจของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเนี่ยมีกันเยอะมากๆนะครับและแต่ละเพจนี่ติดตามกันหลักแสนนะครับ